ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ

คุ้นหน้าคุ้นตากันดีคุณเตชินค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอถามก่อนเลยคุณเบื่อร้องเพลงแล้วเหรอ?

ยังไม่ได้เบื่องานแสดงงานร้องเพลงก็ยังรับอยู่ครับ
ก็ยังร้องอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่า

ทำไมถึงเลือกที่จะทำร้านอาหารญี่ปุ่น อ่าเออ

ด้วยความที่เป็นคนใต้อะไรเงี้ยครับปรากฏว่า
ร้านอาหารใต้เนี่ยโอ้โหไม่ค่อย work

คนใต้ ทำอาหาร เยอะมาก ใช่ครับ อืม บางที รสเผ็ดด้วยเนาะ ค่ะ

เวลาเข้าไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปเนี่ย
ก็จะชอบสั่งแต่ปลาแซลมอนค่อนข้างเยอะ

เอ๊ะทำไมเราไม่ทำปลาแซลมอนขายแบบ

เราก็เลยเอาเนื้อวากิวแล้วก็เอาปลาแซลมอนเนี่ย

มาเป็นตัวชูโรงของเราเลย ถูกต้องครับ

เพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะใช้ปลาแซลมอนสดเท่านั้น

จะไม่มี แบบปลา frozen มาใช้ในร้านแน่นอนอะไรเงี้ยครับ ค่ะ
ส่วนเนื้อวากิวเนี่ยเราก็รับเป็นซัพพลายเออร์มา

ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะสดใหม่อร่อยแน่นอนครับ
พูดอย่างนี้กลัวไม่เห็นภาพคุณ

เจ้าของร้านใจดีใจป้ำนะคะ
นำอาหารแบบ signature เลยมาให้เราได้ชิมกันด้วย นะคะครับ

พนักงานเสิร์ฟนี่นำมาจากญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าคะ มาจากญี่ปุ่นเลยครับ
อาโน นะคะ อาโน

เนื้อยังดิ้นตุบอยู่เลยนะคุณ

ขอพูดถึงเนื้อบ้างดีกว่า เนื้อก็เด็ดเหมือนกันอันนี้ ใช่ไหมคะอะขอดูเนื้อเมนูเนื้อหน่อยค่ะ ใช่ฮะ หน่อยให้ฉันได้มอง
ทุกวัน น่าบูดบูดน่าเบื่อเบื่อก็ฉันเลยใน

รอยยิ้มอีกหน่อยแค่นั้นไม่ขอ

ก็จะครบเลยที่เป็นเกี่ยวกับเนื้อทั้งหมดครับ
นิดนึงนะคะ ซอสแดงๆ ซอสส้มๆ นี่พิเศษทางร้านเลยหรือเปล่าคะ?
ใช่ฮะ ซอสสีนี่นะฮะ สีส้มนี่คือซอส spicy ครับ
ปกติครับ Baby, oh, oh, da, da, da, da, da.

ดารากับนักแสดงเนี่ยเขาทำร้านอาหารกันมาเยอะมาก ครับ
คุณไม่กลัวไปทับลายเขาเหรอ ก็
จริงๆก็มีพี่ๆศิลปินดาราที่แบบว่าเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะอะไรเงี้ย
แต่ผมว่าของเรามันแตกลายออกมาโดยที่ว่าร้านของผมเนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่แบบครบวงจร
คือเรียกว่าเต็มรูปแบบเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นเลยค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยคิดแล้วว่าคนไทยเนี่ยชอบกินแบบคุ้ม
แล้วเวลา มากินเนี่ยก็ต้องการความคุ้มค่ามากที่สุด อืม

ก็จะเป็นพวกเตาเทปันยากิก็คือเตาแบนๆนะ ฮะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกยากิโทริ ยากิโทริคือพวกปิ้งย่าง เออ เออ
แล้วก็ถัดลงไปนะครับก็จะเป็นเอ่อพวกเขาเรียกว่าของของร้อน
ก็คือพวกของต้มก็จะเป็นพวกชาบูสุกี้ยากี้พวกของทอด
ลูกค้ามาแล้วมีคอมมงคอมเมนต์อะไรบ้างไหมคะในการมาชิมร้านอาหารของคุณเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะชมว่าอร่อยครับ แล้วก็ปลาก็สด
ชอบชอบบรรยากาศของร้านจริงๆแล้วบรรยากาศของร้านเนี่ย
เราได้ไอเดียมาจากออนเซ็นญี่ปุ่นครับ
ก็คือด้านบนเราจะทำเป็นดอกซากุระ ด้านล่างก็จะทำเหมือนกับว่า
เป็นควันของน้ำออนเซ็นอะไรเงี้ยครับค่ะ

นอกจากมีปลา มีมีดคุณค่ะมีแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ
ต้องมีแบบเสียบไม้แล้วปิ้งย่างกินกันสักนิดนึง นะคะ ใช่ฮะ
เอาวันนี้มันก็มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยใช่ไหมคะ

และนี่ก็คือเมนูยากิโทรินะครับ

แล้วก็จะเป็นพริกหยวกแล้วก็มีข้าวโพดให้ด้วย

ลงทุนก็ใช้ได้อยู่ครับเยอะอยู่ใช้ได้ เออ

ก็ถ้า ถ้าลูกค้าไม่มีผมก็จะกลับบ้าน

เพราะว่าหนึ่งคือเรามีเด็กที่ค่อนข้างถูก train มาอย่างแบบแข็งแรง
ดังนั้นเนี่ยบางวันที่ผมไม่ได้เข้าร้าน
น้องๆก็จะเป็นคนที่คอยจัดการดูแลให้ทั้งหมด
ยังไงเก็บตังค์ ไม่มี ไม่มีน้องๆ ซื่อสัตย์ทำงานกันแบบน่ารักมาก ก็คอยเก็บตังค์ ยักยอก บ้างเอาไปใช้ที่บ้านบ้าง ไม่ใช่ เออ
อะไรเงี้ยก็เราก็จะได้สบายใจอะไรเงี้ยครับ
แล้วมาทำธุรกิจแบบนี้เราคิดว่ามันจะเป็นอาชีพเสริม
หรือว่ามันจะเป็นในส่วนสำคัญของชีวิตเรานอกจากการแสดงหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เหตุผลง่ายๆเลยครับ อยากรวยขึ้น

ไม่ใช่ว่าใครคิดจะว่าดารานักแสดงมีตังค์อยู่แล้ว
คืออย่างนี้ของผมอะผมมองไว้อย่างนี้ครับพี่ขวัญ อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือว่าการเป็นดารานักร้องเนี่ย
มันเป็นความฝันของสมัยตอนเด็ก

แล้วก็โชคดีพ่อแม่ให้การแบบสนับสนุนส่ง เสริม อ่า

แต่ว่าก็เลยมีความรู้สึกว่าเราน่าจะต่อยอดทำอะไรกับชีวิตให้มันได้มากขึ้น
เพราะว่างานแสดงเราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่แล้ว
นี่ก็มีความรู้สึกว่ามันทำมา แปด ปีแล้วอะ
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะแก่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเป็นคนแบบว่าอยากจะท่องเที่ยวก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากรวย

คืองานจากการแสดงมันก็รวยมันก็มีตังค์
แต่แบบมันไปเทียบแล้วมันก็แบบใจหาย

ใช่ เวลา เวลาซื้อตั๋วเครื่องบินไปทีไป ยุโรปเนี่ยโอ้ โหเจ็ด หมื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ ไหมใช่ไหม อ่ามันก็แบบ เออ มันก็ ใจหายเออ
ก็แบบใจหายนิดนึงไหนจะช้อปปุ้งช้อปปิ้งมันก็แบบไม่เต็มไม้เต็มมืออะไรเงี้ยครับ

ก็เลยคิดว่าเอออยากหาอะไรทำแล้วแบบเราจะได้แบบเออรู้ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
คุณผู้ชมคะไม่ใช่แต่ดารานักแสดงเท่านั้นนะคะ
ที่เขามีอาชีพอยู่แล้วเนี่ยแต่เขาก็ยังคิดพัฒนาเนาะ
ที่จะหาอาชีพอาชีพเสริม เหมือนเราก็เหมือนกันค่ะทำงาน ออฟฟิศธรรมดาก็อย่าอยู่นิ่งๆนะครับ ใช่ฮะ

ถูกครับ มัน สนุก จริงๆแล้วผมบอกว่ามันมันสนุกนะเวลาแบบมีอะไรทำตลอดเวลาเออนะคะ
ผมได้รับคำแบบคำสอนจากแบบอากงอย่างเงี้ยมา
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยอยากเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยเหนื่อยกว่านะ
แต่บางคนเนี่ยได้เหนื่อยกับท้อแท้
ดังนั้นเนี่ยให้เราคิดว่ามีงานทำดีกว่าไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำอยากเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยเหนื่อยกว่า
ทั้งหมดทั้งมวลเหนื่อยเพื่อตัวเองชีวิตหนึ่งเกิดมาแล้วสู้ให้ถึงที่สุดนะคะ
นี่ก็เป็น อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ขอขอบคุณเตชินมากเลยที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ในชีวิตนะคะต้องครับครับครับ
ก็ขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองด้วยละกันนะจ๊ะ ว่างๆเจอกันตามงานนะคะ สวัสดีค่ะครับ ได้ครับพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยิ้มบ่อยๆยิ้มอีกหน่อยแค่นั้นไม่ขอมาก